ระบุรีครับจะพาไปรู้จักกับลุงลือชัยฮะลุงลือชัยเนี่ยเป็นอดีตทหาร
อ่า ขับกระบะมาคุณผู้ชมเสียหลัก
ไปเสยสารเจ้าพ่อเนี่ยพังภาพยับเลยนะ
แต่เจ้าตัวบอกผมไม่ได้เมาผมแค่ขับมาเฉย
แล้วมันก็เป็นอุบัติเหตุเฉยแต่อยากให้คุณผู้ชม
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาว่าเอ๊ะดูแปลกหรือเปล่าดูลกหรือเปล่านะ
เหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่ศาลเจ้าพ่องูใหญ่ริมถนนพิชัยรณรงค์สงครามครับ
แถวแถวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระบุรี รถที่ประสบเหตุคันนี้เลยฮะ
กระบะฟอร์ดสีเงินทะเบียนหกหกห้าสองสระบุรี
พุ่งไปชนรั้วสารที่เห็นอยู่เนี่ย
คือรั้วสารเจ้าพ่อนะครับพังราบเลย
เศษปูนแล้วก็รั้วเหล็กกระจายเกลื่อน
กระบะนี่ถึงขนาดขึ้นมาคร่อมอยู่บนแนวขอบปูนที่มันใช้ปลูกต้นไม้คุณผู้ชม

แล้วก็ไปจอดหยุดตรงเสาป้ายสารเจ้าพ่องูใหญ่พอดิบพอดีเลย
คนขับกระบะคือร้อยตรีลือชัยฉันทารุนัยครับ

เป็นอดีตทหารครับเป็นข้าราชการบำนาน
พอถามพี่ลือชัยพี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แกบอกว่าอ๋อแค่อุบัติเหตุ

ขับตรงไปจะไปไหนอะจะจะไปไหน

นู่นมาจากไอ้ไอ้นั่นพันสิบเอ็ด อ๋อ ออกมาจากพันสิบเอ็ด
แน่กองพันทหารม้าที่สิบเอ็ด ผมเป็นข้าราชการอยู่

ไม่ได้เป็นผมบอกแล้ว

แล้วแล้วนี่จะขับรถทำไมต้องไปชนรั้วเนี่ย

กินเหล้ามาเปล่าฮะ

กินเหล้าเปล่าเราถามก่อน

อืม

แต่คุณผู้ชมน่าจะเห็นการตอบของพี่ลือชัย

ลองตัดสินใจดูเอาเองนะว่าพี่แกเป็นยังไง

ก็เลยคุมตัวพี่ลือชัยไปที่โรงพัก

แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
เชื่อว่าคงต้องมีการวัดปริมาณแอลกอฮอล

ต้องวัดแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดอาการแบบนี้นะ